ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีคนเข้าไป ร้องทุกข์กับกองปราบปราม
บอกว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดพ่อแม่ลูกทั้งครอบครัวเลยนะ
เมื่อสิบสี่ปีก่อนตำรวจที่ปฐุมธานีเนี่ยมาจับกลุ่ม
แต่ไปซ้อมเขา ไปทรมานเขาบังคับให้เขารับสารภาพ
ปีผ่านมาวันนี้ขอมาร้องทุกข์ขอมาแจ้งความเอาเรื่องกับกองปราบรามนะฮะช่วงที่ไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยครอบครัวนี้ได้จำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุให้ดูด้วยนะครับ
ถ้าดูจากการจำลองเหตุการณ์ให้ดูนี่โอ้โห มันน่ากลัวเหลือเกินนะฮะ เราได้คุยกับตำรวจนายนี้แล้วนะครับที่ถูกกล่าวหาพาดพิงเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ ส่วนนี้คือครอบครัวของเหยื่อที่เขามาร้อง
ขอความช่วยเหลือจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม แล้วก็เลยพามาที่กองปราบปรามนะฮะกองปราบปรามนี่ขึ้นอยู่กับตำรวจสอบสวนกลาง นี่เขาจำลองเหตุการณ์บอกถูกตำรวจที่ปทุมธานีเนี่ยยัดยาเสพติดอุ้มรีดทรัพย์นะทรมาน จับมัดมือไพร่หลังผ้าปิดตานั่งคค่ะ ร่อมทับตรงหน้าอกอีกคนใช้ไฟฟ้าช็อตช่วงเท้า แล้วทำร้ายร่างกายใช้ถุงคลุมหัวด้วย เพื่อให้รับสารภาพ ว่ามี
ติดไว้ในความครอบครอง นี่นะฮะ คือทางผู้ที่เขาเดินทางมาเนี่ยคือสามีกับภรรยาสามีชื่อในกล้วยอายุห้าสิบสาม ภรรยาชื่อนางมนอายุสี่สิบแปดลูกสาวสองคน อายุยี่สิบสี่กับยี่สิบหก นี่คุณอัจฉริยะพามานะครับ แจ้งความดำเนินคดีพันตำรวจโทนายหนึ่ง อดีตเป็นหัวหน้า
สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจโทนายนี้กับพวก รวม แปดถึงสิบสอง นาย ครอบครัวนี้บอกขอแจ้งความสามข้อหาคือร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันปล้นทรัพย์และร่วมกันพรากผู้เยาว์
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้เนี่ยครอบครัวนี้บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตัวสามีกับภรรยาเนี่ยถูกซ้อมบังคับให้รับสารภาพเรื่องยาเสพติดลูกสาวสองคนถูกจับไปกักขังเพื่อเอาเป็นตัวประกัน เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่ปีก่อน ครอบครัวนี้อ้างว่าอย่างนี้ตำรวจชุดจับกุมใค่ะ นตอนนั้นสิบสี่ปีก่อนบุกเข้ามาในบ้านบ้านของในกล้วยฝ่ายสามีแล้วคุมตัวในกล้วยกับเมียแล้วก็ลูกรวมสี่คนเนี่ยคุม
ตัวไป อ้างว่าในบ้านในกล้วยมียาเสพติด แต่พอตำรวจตรวจค้นแล้วเนี่ยมันไม่เจอยาเสพติด ตำรวจชุดนี้ เลยคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำ
ขยายผลแต่ไม่ได้คุมไปที่โรงพัก คุมไปที่ปั๊มน้ำมันแห่ง
หนึ่งที่ปฐุมธานี แล้วแยกในกล้วย กับภรรยาก็คือนางมน แยก
การช็อตไฟฟ้ารุมทำร้ายร่างกายใช้ถุงพลาสติกครอบศีรษะ
ให้รับสารภาพแล้วบอกที่ซ่อนยาเสพติดแต่ในกล้วยบอกว่าก็ไม่
ได้สารภาพเพราะเขาไม่มีเขาจะสารภาพยังไงจนกระทั่งชุดสืบ
สวนอีกชุดไปเจอของกลางยาเสพติดเกือบสี่พันเมตรที่นอกรั้ว
บ้านของในกล้วย ตำรวจก็นำตัวในกล้วยกลับมาที่บ้าน แล้วบังคับ
ให้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหา ตัวในกล้วยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ยอม
รับสารภาพสู้มาสามศาล ติดคุกนานสิบสี่ปี สุดท้าย ได้รับพระราชทาน
ยโทษออกมา จึงตัดสินใจออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับ
หน่วยงานต่างทั้งกระทรวงยุติธรรมด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
แต่ยังไม่คืบหน้า เลยตัดสินใจวันนี้มาแจ้งความที่กอง

อย่างนี้นะครับลูกสาวสองคนที่บอกว่าถูกจับไปเป็นตัว

ลูกสาวสองคนบอกว่าตำรวจชุดนั้นจับไปเป็นตัวประกัน
เพื่อต่อรองให้พ่อของเธอสารภาพว่าซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็หันมามองหน้า เขาพาขึ้นไปที่ปั๊ม
แล้วก็ให้หนูกับพี่สาวค่ะ นั่งอยู่ในกระท่อมกระท่อมมันจะเป็นเปิดกว้างๆค่ะจะไม่ได้ปิดอะไร ก็ให้นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็นั่งนั่งรออย่างเงี้ยค่ะหนูก็นั่งมองหน้ากับพี่สาวก็คือก็กลัวค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็หยิบ กระเป๋ากระเป๋า สะพายแม่หนูอะค่ะที่เขาใชครับผมกับลูกกับเมีย้ขายของทุกวันนะคะออกมา
แล้วก็มีการแบ่งเงินกัน
ตอนนั้นมีผู้ชายประมาณสี่คนพักใหญ่เขาก็กลับมา
กลับมาพร้อมพ่อกับแม่หนูทั้งสอง
พอมาถึงหนูก็หันไปมองหน้าแม่หนูก็คือแม่หนูก็คือตัวสั่นส่วนพ่อ
ก็จะมี รอยช้ำตามตัว แล้วก็ ตัว

แล้วก็จะมีคราบเลือดอยู่ที่ปากด้วยค่ะ

ซ้อมทรมานแล้วก็กรรโชกเงิน
ไม่ป้นก็ถือว่าถ้าร่วมกันสองคนขึ้นไปก็ร่วมกันป้น
แล้วก็พยายามฆ่าเพราะว่าเอาสายไฟช็อตเนี่ย
ทำให้เขาตายได้ผมไม่ไปแตะเรื่องคดีของลุง
แต่ผมเอาเรื่องของครอบครัวเนี่ยที่ถูกซ้อมทรมาน
ณตอนนั้นครับเพราะว่าเหตุที่มาร้องวันนี้
เพราะว่าทั้งสามคนแม่ลูกเนี่ย
เขากลัวมากเพราะว่าตำรวจชุดนี้บอกแล้วว่า
ถ้าขืนร้องก็มีการ อ๋อมีการข่มขู่อยู่ อยู่
คุณอาชิริยะบอกว่าตอนที่มาจับเนี่ย

หมายตรวจหมายค้นหมายจับอะไรก็ไม่มี
มีแค่คำให้การของผู้ต้องหาชาวลาวที่เป็นเจ้าของยาเสพติด
ที่ซัดทอดมาที่ในกล้วย อะไรประมาณอย่างนี้
ทุกผู้ชมครับเพื่อให้ความเป็นธรรมต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ
นี่ฮะผู้สื่อข่าวก็ได้โทรศัพท์ไปหา
ตำรวจที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ

พันตำรวจโทบุญยิ่งบัณฑิตไทยเป็นรองภูมิกับการสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

แต่ตอนนั้นเป็นชุดสืบสวนยาเสพติดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ที่ถูกกล่าวอ้างถึงพันธบทโทบุญยิ่งบอกว่า
ขอปฏิเสธข้อหาข้อกล่าวหาต่างที่ถูกร้องเรียน
ยืนยันว่าตัวเองและชุดจับกลุ่มในวันนั้น
ปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ส่วนการแจ้งความกลับก็ถือว่าเป็นสิทธิ์

พร้อมย้ำว่าไม่มีการบังคับยัดยาเสพติดซ้อมทรมานอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีการทำร้ายร่างกายรีดทรัพย์ตามที่ถูกกล่าวถึงอย่างแน่นอน
มากนะครับ ก็ ไร้สาระครับไร้สาระครับเพราะศาลพิพากษาทุกอย่างจบมาแล้วครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเขาอยากแจ้งเดี๋ยวเราก็ไปว่าบนศาล ผมถือความถูกต้องทำทุกอย่างถูกต้องตามข้อกฎหมายเดี๋ยวเราไปสู้กันศาลครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับโอเคนะครับ ไม่มีครับ ยืนยัน ไม่มีทั้งสิ้น ไม่มีก็คือยืนยันว่าไม่มีการซ้อมทรมาน ไม่มีการครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปว่าบนศาลครับ ไม่ค่ะ ไม่มีการพาลูกสาวเขาพรากผู้เยาว์อะไรอย่างนี้ไม่มี ไม่มีครับ ไม่รู้ ไม่มีครับ ก็ผมนั่งดูไลฟ์
ทางพนักงานสอบสวนของกองปราบรามก็สอบปากคำผู้ร้องเอาไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ก่อนอื่นก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างก่อน
แล้วก็พิจารณากันต่อไปว่าจะเรียกใครไม่เรียกใคร